เรื่องของขโมยขโจนกันก่อนนะครับเพราะว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา
งัดห้องของคนงานก่อสร้างที่จังหวัดร้อยเอ็ดคนงานบอกโอ้โห
ตอนนี้ชีวิตก็เดือดร้อนอยู่แล้วงานก็ไม่มีเงินก็ไม่มี
ยังมาถูกขโมยของแบบนี้อีกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าในพื้นที่
ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดหลังจากรับแจ้งตำรวจสพ.
เมืองร้อยเอ็ดก็เข้าตรวจสอบทันทีแล้วครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องพักให้เช่า
ชั้นเดียวมีร่องรอยถูกงัดกุญแจที่ประตูจากการตรวจสอบพบว่ามีเครื่องปั่น
ผลไม้หายไปแล้วก็สายชาร์จโทรศัพท์มือถืออีกสองอันหายไป
จากการสอบถามนางจันเทียนพีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผู้เช่าห้องแล้วก็เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเดินทางกลับมาจากไซส์งานก่อสร้างในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
กลับมาถึงบริเวณหน้าห้องพักพบชายผู้ก่อเหตุด้วยนะคุณนะ
ปะทะหน้ากันเลยนะฮะซึ่งชายผู้ก่อเหตุก็รีบขี่รถจักรยานยนต์
ออกมาจากบริเวณหน้าห้องของเธอโดยใช้มือเนี่ย
อุ้มเอาเครื่องปั่นน้ำผลไม้ออกไปด้วยเธอเห็นจะเลย
ในมือเนี่ยถือของจากในห้องเธอไปแล้วก็รีบขับขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปนะครับตอนนั้นเห็นเลยว่าเป็นคนขโมยแต่
ทำอะไรได้ไหมคุณไม่กล้าฮะ ไม่กล้าแม้แต่จะร้องให้คนช่วยใช่สิ
เนื่องจากกลัวจะโดนขโมยหรือว่าเจ้าโจรทำร้ายร่างกายเอานะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวผู้เสียหายบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
เพราะว่าเธอเนี่ยเพิ่งจะมาเช่าห้องพักได้เพียงสามวันเพราะเพิ่งได้มารับจ้างทำงานก่อสร้าง
ก่อนหน้านั้นนะคุณโอ้โหตกงานไม่มีใครจ้างเลย
จะได้ทำงานสามวันมาเช่าห้องที่นี่
ยังไม่ทันจะได้ค่าแรงเลยก็มาถูกงัดมาถูกขโมยของไป
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วฮะแล้วก็สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์หรือว่าพยานแวดล้อม
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าจะมีการหลบหนี
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ